มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงาน
เมื่อกี้มีเพื่อนบ้านไปแล้วอันนี้เพื่อนร่วมงาน ทำไม
ร่วมงานอยู่ในป้อมรปภเดียวกันก็เถียงกันอีกแล้วว่า
มันเป็นอะไรไม่รู้นะเถียงกันเสร็จเอามีดมาแทงเพื่อน
ไส้ทะลักเลยค่ะอ่าคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้
ตอนเย็นอะจับได้เลย เนี่ยแล้วไปจับได้ที่ห้องพักนะคะ ครับ

ที่ถนนเวรุวนารามเขตดอนเมืองนี่แหละค่ะ
เจอกับอาวุธมีดปลายแหลมด้วยยาวประมาณสักหนึ่งฟุต
แล้วก็ยังมีชุดรปภนะคะซึ่งเป็นสำนักงานรักษาความปลอดภัย
ใช้มีดฟันแทงเพื่อนร่วมงานชื่อว่านายประวัติชนะภัยอายุหกสิบค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคะมันมีภาพตอนที่นี่ตัวผู้บาดเจ็บนะอันนี้ตัวคนมือแทงเหมือนกับพยายามคือแทงซ้ำหลายแผลด้วย
คือกำลังทะเลาะกันนะฮะอันนี้มีแต่ภาพนิ่งนะครับเพราะว่าไม่มีภาพวงจรปิดที่เป็นคลิปเคลื่อนไหวนะ
โอ้โหเจ็บหลายส่วนเลยแทงทั้งที่แขนที่ลำตัวและที่ท้องอย่างที่บอกถูกแทงจนไส้ทะลัก
แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดที่ป้อมยามหน้าศูนย์วิจัยนะคะ ตรงพัฒนาวิทยา
เป็นศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศตรงเขตดอนเมือง
ตอนนั้นที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทหารประจำศูนย์เห็นเหตุการณ์
แล้วเขาเข้าไประงับเหตุก่อน
ก่อนที่จะรีบนำตัวนะคะตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ถูกส่งต่อไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลภูมิพลค่ะ
ตำรวจเนี่ยก็ไปสอบถามตัวผู้ก่อเหตุคือในแอบเนี่ยมือมีดเนี่ยแหละ
ถามอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นเอาไปแทงเขาทำไมจนไส้ทะลักเลย
ในแอบบอกว่าตอนเข้าตอนเช้ามาเข้าเวรตามปกติเลย
แล้วก็มาเข้าเวรกับตัวคนเจ็บเป็นรอปภเหมือนกัน
มีปากเสียงกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน แล้วทะเลาะกันรุนแรงค่ะ ครับ
นายประวัติตัวผู้บาดเจ็บเอามีดอันนี้เขาให้การแบบนี้นะ
ผู้บาดเจ็บเอามีดออกมาจะมาแทงเขาก่อนแต่เขาหลบได้ทัน
เขาเลยคว้ามีดที่เอาไว้ปอกผลไม้ที่มีอยู่ในป้อม
ฟันเข้าที่ตัวนายประวัติไปหลายครั้งล่ะค่ะ
จนสุดท้ายมีทหารมาห้ามแล้วตอนนั้นตัวเองก็เลยหนีไปสงบสติอารมณ์
ตอนแรกบอกว่าตั้งใจว่าจะไปมอบตัวนะ
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตามจับตัวได้ก่อนค่ะ
ก็แน่นอนว่าโดนข้อหาในเรื่องของการทำร้ายร่างกายไปนั่นแหละนะคะ
คุมตัวไปที่สนดอนเมืองดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
เป็นเพื่อนรอปภทะเลาะกันเองซะงั้นนะฮะ